โอ้โหกลับมาในช่วงนี้น้องใบตองเป็นอะไรครับ

โอ้โหดูท่าทางมันดูแบบว่านี่คือแรปเหรอ

คือดิฉันก็เลยไม่อยากทำไงเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียสถาบันแรป
เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใคร
เพราะว่าเราจะให้คุณผู้ชมไปดูข่าวนี้ก่อน
เพราะว่าน้องคนนี้เขาโด่งดังมากในโลกโซเชียลคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเวลาเราจะทำมาหากินจะค้าขายอะไร
มันต้องสร้างจุดเด่นสร้างเอกลักษณ์
เพราะว่าขายของธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำ
แล้วจะต้องขายยังไงให้โลกจำไปดูค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะขายของยังไงให้โลกจำ

ไม่ได้ปวดคออย่างเดียวนะ ปวดอะไรอีก

ขายเสร็จเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเขากลับไปนอนสามวันสี่วันเลยหรือเปล่า
แต่ว่าจริงก็เป็นสีสันและเป็นเทคนิคเป็นวิธีการขายของน้องเขานะคะ
อย่างที่บอกค่ะส่วนใหญ่เวลาเราเล่นใหญ่ขายของเนี่ย
เหมือนกับน้องคนนี้น้องเขามีชื่อว่าน้องแบงค์นะคะ
เรียกว่าน้องแบงค์เนี่ยพวงมาลัยของน้องเนี่ยที่ขายเนี่ยราคาแค่หลักสิบเท่านั้นคุณ
แต่พรีเซนต์ออกมาขายของแบบนี้หลักล้านเลยนะจ๊ะ
ลีลาแบบนี้รู้ไหมว่าเขาขายพวงมาลัยแบบนี้
จนสามารถมีเงินส่งตัวเองเรียนได้นะ
แล้วเงินส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้ให้คุณยายใช้ด้วย
สุดยอด ทั้งขยันทั้งกระตันยูอะคุณโอ้โหไม่ชื่นชมได้ยังไง
เด็กดีเด็กที่เขาตั้งใจทำงาน
เพื่อที่จะส่งตัวเองเรียนแบบนี้
ใช่ค่ะสนับสนุนให้น้องทำสะพานโค้ง
น่าจะกระแทกก่อน นี่นะถ้าผมจะเจอ สวีดัสสวัสดีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
มาอุดหนุนมะลิผมหน่อยนะครับพวงละยี่สิบบาทเฮ้ยมีแต่กุหลาบสดดาวเรือง
คุณมีจะปีจะปาบุตรศาสตร์ทัตวันของเราก็มี Thailand Show มีจะมานี่

เขาเรียกว่าการแสดงอยากให้พี่ได้มองว่าเด็กคนนี้มันเริ่มจะแสบเพราะ

ผมคงจะเกรดเอขายพวงมาลัยมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
โหเดี๋ยวนะ

ยายเป็นคนรับมาแล้วก็มาขายเองครับ
แล้วก็มาช่วยลายร้อยหลังจากกลับมาจากโรงเรียนครับ

ให้ดังแค่ไหนก็ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม
เล่าก่อนว่าทำไมเราถึงต้องมาโยกคอขายพวงมาลัยแบบนี้คะน้อง
ตั้งแต่เริ่มต้นก็ตอนแรกขายพวงมาลัยธรรมดาทั่วไปก็ค่ะ
ขายแล้วมันยังไง มันก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเริ่มโยกคอ เออ
คนก็ให้การสนับสนุนมากขึ้นครับผมใช่แล้วครับ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เขาพูดว่ายังไงบ้างครับน้องแบงค์
กระแสการตอบรับดีจนมีคนให้แบบว่าไปออก รายการครับผมจนมีคนถ่ายคลิปเยอะมากขึ้นครับครับอืม อืมอ๋ อกระแสตอบรับดีค่ะ
เราทำยังไงเราฝึกคอมาจากไหนเราทำ นาฏศิลป์ครับผม
นาฏศิลป์ตอนป สี่ มากกว่า สี่เคยเรียนนาฏศิลป์มาแล้วหลังนี่อ่อนมากเลยน้องแบงค์
ทำยังไงลูกต้องโยกคอไปด้วย มันต้องดัดมากกว่าครับ ตอนแรกดัด
พอไปมากระแสแรปเปอร์มาแรงผมก็เลย เริ่มแรปมา อืม แรปด้วยโยกคอไปด้วย
แปลว่าเราชอบแรปอะสิ เรียนจากไหนยังไง ใช่ครับผม
ดูหน่อยให้ดูหน่อยนี่คือคลิปแรกเลยนะที่น้องแบงค์ดังขึ้นมาได้เนี่ย
ใช่ครับร้านกวี อันนี้อันนี้เป็นเพลงอะไรยังไงช่วยเล่าฟัง
ใส่เพลงเข้าไปในคลิปหรืออะไรต่างเรียนการแรปมาจากไหน
Come on right now. Yeah, very good. Yeah. ทูพีเขาทำอย่างนั้นจริงเหรอ Yeah.
ทู พี ส่วนมากจะแรปครับผมจะแรป
เราก็ไปเรียนแบบจากเขาคือพูดง่ายคือไปศึกษาหาความรู้จากเขา
ฟังเพลงเขา ชอบ ใช่มีความ
มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันผมว่าแรปเขาก็ไม่ทำกัน
แต่คุณทำว้าวว้าวไอ้ไอ้อย่างเงี้ยมันมายังไง มันคือสายวากมากกว่า ใช่
โอ๊ยเจ็บคอจังเลยค่ะ
มาผสมครับ อ๋อแล้วใครคิดแต่งท่อนแรปให้ครับเวลาขายของ
หนูทั้งหมดเลย หนูแต่งตอนแรกอะมันขายปกติอยู่แล้ว หนูแต่งเองเหรอลูก
มีกุหลาบสดดาวเรืองกล้วยไม้จำปีจำปาพุทธรักษาทันตะวันเราก็เริ่มรัว
คนหนึ่งกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนเฮ้ แต่ เออ
ลือแต่ดาวเรือง นั่นไงกับกุหลาบครับผม ใช่แล้วครับ มันคือการแสดงของเด็กคนนี้หรือเขาเรียกกันว่า character แล้วที่ พูดมาที่เหลือจะพูดทำไมไม่มี เออแล้วจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนะคือน้องแบงค์เนี่ยก็โด่งดังในโซเชียลมากเรามีความฝันไหมว่าโต ขึ้นเราอยากจะเป็นอะไรทำอะไร ค่ะ ครับ อืมก็อยากจะช่วยยายครับผม ก่อนอื่นก็คือบ้าน

ดูถูกของทุกคนแล้วเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับผม เพราะว่า เพื่อนเพื่อน เพื่ อ๋อคือแน่นอนล่ะคนเราชีวิตมันต้อง สู้นะ
เพื่อนๆล้อชื่อพ่อชื่อแม่เราก็เก็บเก็บแล้วก็มาใช้
ไม่ว่าใครจะด่าหรือใครจะว่ายังไงแต่ว่าเราทำความดี
เราทำความดีแหละเราคิดบวกเรามองโลกในแง่ดี
ใครจะว่าใครจะนินทาอะไรยังไงเราก็ไม่สนใจทำตัวเราให้ดีที่สุดก่อน
อันนี้ยังไงต้องขอชื่นชมน้องแบงค์เขานะ
แล้วก็สามารถในตอนนี้นะบอกเลยนะว่างานเข้าใช่ไหม
สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยที่เราทำตรงทำดี
คืองานเข้าคือไม่ได้ว่าโดนจงโดนจับที่ไหนนะ
มีงานดี งานดีเข้ามาเยอะแยะมากมาย
จักกับอ่ายูทูบเบอร์ที่แบบว่า ชื่อดังอะอะไรนะบี้บี้เดอะสกา เอออ๋อ ใช่ไหม ทำไมทำไมไป รู้จักเขายัง ไงครับลูกใช่ครับ รู้จัก ก็ พี่บี้เดอะสกา
เขาเป็นไอดอลของหนูก็ เจอกันที่ตลาดนัดเลียบทางด่วนราม ครับ

ส่วนพี่เก๋ไก่เนี่ยเก๋ไก่สไลเดอร์
ไม่ได้ทำครับแต่ชื่นชอบแล้วเราสนิทกันอยู่แล้ว
ค่ะก็รู้จักเขาเขาให้คำแนะนำอะไรยังไงบ้าง

เขาบอกว่าหนูเป็นเด็กที่ขยัน
แล้วตั้งใจเรียนมากอะไรอย่างนี้ครับผม

แล้วก็มีโอกาสก็ ลองทำอย่างพี่เขา

แบงค์ก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน

ตอนนี้ขายอยู่เรียบทางด่วนรามอินทาครับ
แล้วก็ไปตามร้านอาหารต่างครับผม

มีโอกาสได้เจอกับประชาชนพี่น้องผ่านทางหน้าจอแบบนี้

ช่วยรับขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชน
ชาวตลอดข่าวที่ติดตามอยู่ในตอนนี้ครับ
เฮ้เฮ้ก็ขอกำลังใจ
ช่วยอุดหนุนมะลิผมหน่อย

เจอกันได้ที่ตลาดนัดเลียบทางด่วนรามอินทรา

ถ้าเกิดใครเจอผมก็ขอถ่ายคลิป

เฮ้ ขอบคุณขอบคุณมาก
ท่าสะพานโค้งส่ง ได้เลยครับพร้อมนะครับ จัดไป

มากล้องพร้อมไปทางไหนทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ ห้าสี่สามสอง
อ้าวเดี๋ยว ได้แล้วได้แล้ว

อยู่กับบางเลเตอร์ใครๆก็รู้จักเอามะลิไปกินก่อน
เอามะลิไปกิน
มารีบไปกิน อ่า
เดี๋ยวน้องไม่ต้องได้มะลิไปแล้วเอาไปห้อยคอหรือไปกินดี
เอาไปกินแล้วกันค่ะคุณฝากคุณชนะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ขอบคุณวันนี้ขอบคุณน้องแบงค์นะลูกนะเป็นแรงบันดาล
คุณน้องแบงค์มากครับเด็กหลายคนนะคะ
ที่เราต้องสู้ชีวิตนะเราต้องขยันทำมาหากินนะคะ
คือลบคำดูถูกลบคำสบประมาทแล้วเปลี่ยนเป็นพลังในการผลักดันการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากนะลูกนะตั้งใจเรียนนะคะ
มีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีนึง

ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการแล้วก็ทุกข้อความ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปจัดสรรหาผู้โชคดีว่า
ใครจะได้รับเสื้อแจ็คเก็ตตลอดข่าวรวมไปถึงเสื้อยืดอีกห้าตัวห้ารางวัล
วันพรุ่งนี้จะเฉลยกันในตลอดข่าวของเรา
สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงพรุ่งนี้ติดตามให้ได้
ตามกันต่อให้ได้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน